เริ่มต้นเบรกนี้จะพาไปดูอุทาหรณ์กันหน่อย
เกิดขึ้นกับใครก็ได้อยากให้ระมัดระวังกันด้วย
เป็นหญิงคนหนึ่งวัยห้าสิบเจ็ดปีอยู่ในบ้านพัก
ก็ตั้งใจว่าจะออกไปกินข้าวข้างนอก
ขาออกจากบ้านก็ใช้ประตูรีโมทกด

ประตูก็เปิดตามปกติเธอก็ออกไปกินข้าว
ขากลับมากำลังจะเข้าบ้านก็กดประตูอีก
กดรีโมทอีกแต่ทีนี้ประตูเปิดแล้วก็ปิดทันทีเลย
ประตูมาทับร่างของเธอจนเสียชีวิตอยู่ที่ประตูค่ะ
เสียชีวิตคาที่อยู่ตรงจุดนี้เลย เปิดปุ๊บ
ทำไมปิดเลยอะอืมอ้าว
ออกมาได้นิดเดียวแล้วก็กลับมาปิดเลยอะค่ะ
และเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพช่วงเกิดเหตุได้พอดิบพอดี
ผู้ตายเนี่ยชื่อว่านางสาวจรัสศรีแซ่ลิ้มอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ

คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าเธอเดินออกมาจากนอกบ้านเปิดประตู
ประตูเนี่ยกว้างออกมาได้สักประมาณแค่ฟุตเดียวเอง
ไม่ถึงสามนาทีจู่ๆประตูก็เลื่อนกลับมาปิด
เป็นจังหวะเดียวกับที่นางสาวจรัสศรีกำลังจะเดินผ่านประตูพอดีเลย

ก็เลยประตูหนีบเข้าที่ศีรษะแล้วก็ลำคอนะคะ
ติดค้างอยู่ในประตูรั้ว
ในสภาพกึ่งนั่งกึ่งยืนนะคะ

คุณผู้ชมที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนสามชั้นอยู่คลองขวางภาษีเจริญกรุงเทพ คนในบ้านไม่มีใครรู้เรื่องเลยนะคะจนมีพลเมืองดีเดินผ่านไปแถวนั้นเห็นเข้าก็เลยรีบโทรแจ้ง
สุนทรเพียวิไลอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
เมื่อไปถึงเห็นผู้ตายถูกประตูรั้ว
หนีบอัดเข้ากับกำแพงบ้าน

แต่เปิดไม่ได้ค่ะดันไม่ออก
เนื่องจากว่าประตูเป็นประตูไฟฟ้า
เขาก็เลยกดกริ่งเพื่อเรียกคนในบ้านให้ออกมาช่วยเหลือ
คนในบ้านพยายามใช้รีโมทเปิดประตู
แต่รีโมทก็ใช้การไม่ได้อีกเหมือนกัน
ก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่างมางัดประตูจนนำร่างออกมาได้
นี่เป็นร่องรอยจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
พยานที่อยู่ในบ้านให้การกับตำรวจบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยประกอบธุรกิจเจรนายเพชร
ก็เลยต้องติดตั้งประตูรั้วไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัย
ส่วนนางสาวจรศรีเป็นน้าสาวของบ้าน
ก่อนเกิดเหตุก็เดินออกไปกินข้าวที่ร้านขายอาหารตามสั่ง
โดยจะนำรีโมทประตูติดตัวไปด้วย

ไปเกิดขึ้นตอนขากลับที่เธอกำลังจะเข้าบ้านนั่นเอง
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่เขาคาดว่าตอนกดเปิดประตู
เนี่ยนิ้วของนางสาวจรัสศรีอาจจะไปโดนปุ่มกด
ปุ่มปิดเข้าโดยไม่รู้ตัวค่ะ

ใช่ทีนี้พอไปโดนโดยไม่รู้ตัว
เนี่ยประตูมันก็เลยพอเปิดปุ๊บมันปิดทันทีไงฮะ

ก็ส่งศพไปชนะสูตรประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ

อาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรนะครับ